ของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับในชุดเฉพาะกิจ
ผลตรวจนะครับของนักกีฬาแล้วก็สตาฟยี่สิบสามคนออกมาเป็นลบทั้งหมดครับ
แล้วก็มีเรื่องของปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับที่ได้มีการเปิดตัวชุดที่จะใส่เดินทางไปแข่งขันนะครับ
แล้วก็กันสารคัดหลังจากร่างกายซึ่งสมาคมกีฬาวอเล็กบอลยืนยันว่า
ตบสาวไทยจะใส่เดินทางไปแข่งขันจริงโดยจะเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปที่อิตาลี
คืนวันนี้นะครับในเวลาตีสามครับ